ช่วงนี้ไปอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนกันดีกว่า

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

จากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
เหตุบ้านการเมืองของเราก็คงปกติดี
แต่ว่าทั่วโลกตอนนี้ในด้านการลงทุนเนี่ยนะครับ
ก็คือกำลังจับตาเป็นพิเศษกับเรื่องของธนาคารแห่งหนึ่ง
ธนาคารใหญ่เลยนะครับระดับระดับโลกเลยนะครับ
ซึ่งนะครับธนาคารแห่งนี้กำลังถูกทางการของฝั่งอเมริกา
ก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับกำลังจะฟ้องร้องนะครับ
หลังจากที่ธนาคารแห่งนี้ก็คือว่าก่อนหน้าเนี่ย
วันนี้ก็เรียกว่ากลับไปยาวเลยนะ กลับไปย้อนหลังอาจจะเจ็ดแปดปีอะ
ถ้าเราจำกันได้เหตุการณ์วิกฤตการเงินสถาบันการเงินในสหรัฐล้ม
ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าโอ้โหปั่นป่วนเราเห็นตลาดหุ้นลงเป็นปีอะ
หลักการมันคืออะไรครับหลักการมันคือเป็นคล้ายกองทุนประเภทหนึ่ง

แต่ว่าเวลาเขาจะไปขายให้กับผู้ลงทุนเนี่ย
นักลงทุนก็ต้องบอกว่ามันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย

ตอนนั้นก็ปรากฏว่า ทุกคนเนี่ยเชื่อว่า

ให้ผลตอบแทนสูง เพราะว่า ใช่
เป็นเหมือนตราสารหนี้
แต่ว่ามีของที่หนุนหลังก็คือว่า
เอาลูกหนี้ประเภทลูกหนี้อสังหาริมทรัพย์
กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อคอนโดกู้ซื้ออะไรต่าง
มาผูกรวมกัน มาผูกรวมกันเป็นก้อน

ใช่ เราดูฟังนี้ดูดีนะ
ตอนนี้มันไปไปมาเนี่ยมันมีปัญหา
ก็คือว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยมันขายดีมากครับ โอ้เพราะว่าคนบอก

ดูเหมือนต่ำเพราะกระจายนี่โอ้โหมีลูกหนี้ตั้งเยอะแยะอยู่ในนี้
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหขายดิบขายดีมาก

แล้วคราวนี้พอขายไปดีมากเนี่ย

ก็ข้างนอกเนี่ยเป็นน้ำตาลหวานใช่ไหม

แต่ข้างในเนี่ยขมปิดเลย

ผมเลยก็เพราะว่าลูกหนี้เนี่ย
ที่เริ่มรวมกันข้างในเนี่ยเป็นคุณภาพต่ำ

คือบางคนเนี่ยบางทีบอกเอ๊ะกู้บ้านเนี่ย

ไม่น่าผ่านแต่ว่าเฮ้ยเอากู้ไปเถอะ

ใช่นะครับสุดท้ายแล้วคนที่กู้บ้านเหล่านี้เนี่ย
ก็ไม่มีความสามารถในการชำระ

ครับก็เลยทำให้ราคาอสังก็ต้องพังด้วย

ก็เพราะว่าโอ้โหธนาคารของเยอรมันแห่งนี้ใหญ่มากไง

ใช่ฉะนั้นเนี่ยเมื่อความกังวลไง
กังวลกับสถาบันการเงินเนี่ยแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้น
ก็เลยทำให้ตลาดการเงินเนี่ยจับตา

เพราะว่าทุกคนเนี่ยมองว่าโอ้โหถ้าถูกฟ้องร้องเนี่ย
ตัวเลขสูงมากๆเนี่ย ครับตัวเลขเห็นว่าจะเป็น
คิดเป็นเงินบาทนี่มันต้องคูณไปอีกสามสิบห้าเท่าอะ

วันนู้นก็บอกว่าเดี๋ยวเจรจาต่อรองกัน อ่า ครับ
ฝั่งอเมริกานี่เวลามีปัญหาเรื่องเรื่องอย่างนี้เนี่ยเขาต่อรองกันได้เหรอฮะ
ร้องได้ในแง่ของการฟ้องร้อง
นะตราบใดที่ตัวเลขเขาประเมินมา
มันก็เหมือนกับว่าฝ่ายโจทย์ฝ่ายจำเลย
บางทีตั้งสมมุติฐานในการเรียกว่าคำนวณ ความเสียหาย
เสียหายแตกต่างกัน นะครับก็มาคุยกันเจรจากัน
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ถ้ามีการฟ้องร้องแล้วเรียกนะครับ
เสียหายเนี่ย เขาดูกันว่าโอ้โหความเชื่อมั่นของธนาคารมันสั่นคลอน
กับคนที่อยู่ในระบบการเงินทั่วโลกบอกว่าสภาพคล่องเขาสูงมากนะ
โอ้แต่สภาพคล่องนี่คือเงินทองอะไรต่างของเขาเนี่ยเยอะ ใช่
แต่ว่าหลายคนก็ยังไม่มั่นใจไง

กลางปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของฐานทุนเนี่ย
ก็เหลืออยู่ประมาณสักแปดหมื่นล้านยูโร

ก็เยอะอยู่นะครับเรียกว่าก็ครอบคลุมแหละ
แต่ว่าอย่างว่าแหละสถาบันการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ความมั่นใจของเพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง
คนไปฝากเงินนะแต่บอกมีปัญหาเดี๋ยวจะไปขอถอนอย่างนู้นอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็คือหนึ่งสินทรัพย์มีเยอะ

การแก้ปัญหาก็อาจจะขายสินทรัพย์ตรงนู้นตรงนี้ที่มีอยู่ทั่วโลก
ทั่วยุโรปแล้วก็โปะไปหรือว่าอาจจะขอเพิ่มทุน

ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ได้อะไรต่างนานาเนี่ยรัฐบาลก็คงอาจจะต้องเข้ามาช่วยหน่อยมั้ง
ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแหละเพราะว่าโอ้โหด้วยขนาดของสินทรัพย์ใหญ่มาก

ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถาบันที่ลงทุนเนี่ยทั่วโลกเนี่ย
ก็ต้องบอกว่ายุโรปตอนนี้ถ้าเขาเชื่อว่ามันอึมครึมนะครับ
อึมครึมและอาจจะมีผลกระทบกับในเรื่องเศรษฐกิจ

ฉะนั้นเม็ดเงินเนี่ยมาเอเชียดีกว่าไหม
เพราะดูเหมือนยุโรปยังไม่ค่อยดีนะ
ฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นอาจจะไม่ดีก็ได้
ถ้าสมมุติเขามองภาพอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแต่ในขณะเดียวกัน
ถ้าเราดูตัวเลขของฝั่งเอเชีย จีนค่อยดีขึ้น
นะครับอาเซียนเนี่ยประกาศตัวเลขมาล่าสุด

เขาบอกว่าโอ้โหเวียดนามดีขึ้น

ของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของค่อยค่อยกำลังจะดีขึ้น
อาจจะเห็นว่าโอเคฝั่งยุโรปถ้านักลงทุนแบบมองไปหลายจุดเนี่ย

อาจจะโยกเม็ดเงินมาทางอาเซียนเอเชียเรา

ที่ยังมีแรงขับเคลื่อนในเรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ

แล้วก็คนในภูมิภาคนี้ก็มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น
แน่ไปไปมาก็คือว่าเอ๊ะฝั่งนู้นไม่ลงทุนก็อาจจะมาลงทุนฝั่งนี้
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องนะครับ
ของการจัดสรรเม็ดเงินการมองในเรื่องของตัวผู้จัดการกองทุน
ที่เขามีโอกาสที่จะเลือกลงทุนในประเทศไหนก็ได้ทั่วโลก
แต่ยังไงก็ตามนะครับเราต้องติดตามในเรื่องของการลงทุน
อย่างสม่ำเสมอเพราะว่าพวกนี้เนี่ย

จะกระทบทางอ้อมทางตรงนะครับ ใช่ต้องเข้าใจทุกอย่าง
ต้องเข้าใจนะครับครับก็ขอขอบพระคุณนะครับกลับไปที่สถานีครับผม
ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ
ซึ่งบริษัทนี้เขาเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
ปั๊มน้ำอัตโนมัติฮิตาชิ เขาเพิ่งจะมีการจัดแถลงข่าวแนะนำปั๊มน้ำอัตโนมัติฮิตาชิรุ่นใหม่
พร้อมกับเปิดตัวพรีเซนเตอร์มิสเตอร์โตโยโบค่ะ
เป็นตัวแทนบริษัทที่จะมาแนะนำที่สุดของนวัตกรรมความเงียบ
โดยที่ผ่านมาโตโยโบมียอดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิ
จนเป็นที่หนึ่งของตลาดปั๊มน้ำในไทย

ซึ่งฮิตาชิก็ได้ใช้ฐานผลิตในประเทศไทย
ผลิตแล้วก็ส่งออกปั๊มน้ำอัตโนมัติไปกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก

ว่าจะจำหน่ายให้ได้ถึง สี่แสน เครื่องต่อปี